พาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่บุรีรำกันหน่อยนะคะ
อุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าฝ่ายคนที่เสียชีวิตเนี่ยก็ขับรถย้อนสอนด้วย
แต่ทีนี้คนที่ขับรถชนเนี่ยดันเป็นเจ้าอาวาสวัดดังคือเป็นพระสงฆ์
มันก็เลยมีประเด็นข้อถกเถียงเกิดขึ้นหลายข้อเหมือนกัน
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังก่อนนะคะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสพเมืองบุรีรำได้รับแจ้งมาว่ามีรถชนคนเสียชีวิตหนึ่งราย
หน้าค่ายอาสารักษาดินแดนที่ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองก็ประสานกู้ภัยสว่างจัญญาธรรมมาตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุเป็นถนนหกเลนนะคะสายบุรีรำประโคนชัยมีเกาะกลางถนนด้วย
พบศพผู้หญิงค่ะทราบชื่อคือนางจันเพ็ญคงสืบชาติวัยหกสิบสี่ปี
เป็นชาวบ้านโคกเขาในตำบลเสม็ดนี่แหละนอนเสียชีวิตอยู่กลางถนน
ขาฝั่งไปประโคนชัยสภาพร่างกายแหลกเหลวเลยค่ะ
บนถนนมีขวดน้ำอัดลมแตกเกลื่อนไปทั่วด้วย
บริเวณร่องข้างถนนมีจักรยานยนต์พ่วงข้างไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ซึ่งก็เป็นของผู้ตายนะคะสภาพด้านหน้าพังยับเยิน
มีถังน้ำแข็งสีส้มหล่นอยู่ข้างใกล้กัน
ห่างไปประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรค่ะหน้าหมวดการทางบุรีรำ
มีรถเก๋งวอนโว้สีบรอนเงินสภาพด้านหน้าซ้ายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย
การเฉียวชนมาแน่นอนเพราะได้รับความเสียหาย
กระจกหน้าฝั่งซ้ายก็แตกด้วยนะคะ ภายในรถมีคนนั่งอยู่ค่ะ
เป็นพระสงฆ์ นั่งไม่ยอมลงจากรถนั่งช็อกอยู่ในรถนะคะ
ทราบชื่อก็คือพระวัชระจันแสงนะคะอายุห้าสิบเอ็ดปี
ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดทองธรรมชาติในตำบลปราสาท
ที่อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรำวัดดังเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยก็ต้องขอดูใบสุทธิก่อนแหละ
ใช่ว่าพระจริงพระปลอม
เนี่ยค่ะท่านก็ควักใบสุทธิออกมาจากย่ามให้ดู
ก็เป็นพระจริงนะคะและอย่างที่บอกว่าท่านเป็นเจ้าอาวาสด้วย
ตำรวจก็ถามว่าหลวงพี่มาจากไหนแล้วหลวงพี่จะไปไหน
ท่านนั่งนิ่งคือเหมือนพูดไม่ออกอะค่ะ

ตำรวจต้องเจรจากับเจ้าอาวาสรายเนี้ย ครึ่งชั่วโมงค่ะ
พระวัชระถึงยอมลงมาจากรถในสภาพที่เหงื่อแตกท่วมตัวไปหมดเลย
คือรถเนี่ยหลังจากเกิดอุบัติเหตุแล้วรถมันดับก็ไม่มีแอร์
แล้วท่านก็นั่งอยู่ในนั้นไม่ยอมลงมาจนเนี่ยค่ะเหงื่อท่วมตัวไปหมด

คุณนฤทธบุญนิ่มค่ะทีมข่าวของเราเดินทางไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ไปคุยกับนายเลอพงปรามอายุสามสิบแปดปี
เป็นเจ้าของร้านยางแล้วก็ร้านอยู่ใกล้ใกล้เลย
ใกล้กับจุดเกิดเหตุนะคะเขาเห็นเหตุการณ์
เขาบอกว่าช่วงเก้าโมงเช้าวันนี้ค่ะ
กำลังนั่งทำงานอยู่หลังร้าน
ได้ยินเสียงรถชนกันเสียงดังมากนะคะ
ก็รีบวิ่งออกมาดูเห็นผู้เสียชีวิตนอนแน่นิ่งอยู่บนถนนแล้ว
ว่าผู้เสียชีวิตน่าจะขับรถย้อนสอนมา
ข้ามถนนในจุดกลับรถ เพื่อไปอีกฝั่งหนึ่ง
ตอนที่ผู้เสียชีวิตกำลังขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างข้ามเลนนะคะ
จังหวะนั้นแหละรถกระบะสีดำขับนำหน้ารถเก๋งวอนโว้
ซึ่งเป็นรถยนต์ของพระ รถกระบะสีดำขับเร็วนะคะ
แล้วหักหลบรถของผู้ตายลงข้างทาง
ส่วนรถเก๋งที่พระขับมาตามหลังกระบะ
หลบไม่ทัน เลยชนแบบชนจังจัง
แบบเต็มเต็มเลยอะค่ะหลังเกิดเหตุพระก็อยู่ในรถ
ไม่ยอมลงมาจนตำรวจต้องคุยอยู่นาน
อย่างที่คุณรัชพรบอกไปกว่าจะยอมลงมาจากรถโอ้โหเหงื่อแตกทั้งตัว
ทีมข่าวก็ไปคุยกับลูกชายของผู้ตายนะคะ ลูกชายคนเดียวของผู้ตาย
ชื่อว่านายนัตตะพงศ์คงสืบชาติอายุยี่สิบเก้าปี
ก็บอกว่าตัวเองอยู่กับแม่สองคนก็อยู่กับแม่ลูกอะค่ะ

ปกติแม่มีอาชีพขายน้ำอยู่ในตลาดนัดคลองถมหนองแปบ
ใกล้กับสนามฟุตบอลช้างอารีน่าเมืองบุรีรำ
ทุกเช้าแม่จะขี่รถไปล็อกที่ขายของ

แล้วก็ออกไปขายของที่ตลาดนัดช่วงบ่าย
ตัวเองก็ไปช่วยแม่ขายของตลอดนะคะ
รับว่าแม่ขี่รถย้อนสอนข้ามถนนที่จุดกลับรถที่เกิดเหตุ
เป็นประจำจริงก็ยอมรับ
แต่ก็ตกใจมากพอมารู้ว่าแม่ถูกรถชนเสียชีวิต
ตัวเองเนี่ยเพิ่งออกจากเรือนจำค่ะ
เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วกลับมาอยู่กับแม่
ตั้งใจจะปรับปรุงตัวเป็นคนดีไม่อยากจะให้แม่เสียใจอีก
อยากจะอยู่กับแม่เป็นเด็กดีเป็นลูกที่ดีของแม่
แต่แม่กลับมาเสียชีวิตเนี่ยค่ะยังทำใจไม่ได้นะคะ
แล้วแม่เองก็เป็นเสาหลักคอยดูแลตัวเองเนี่ยค่ะ
ดูแลลูกชายเนี่ยคนโตเนี่ยดูแลมาตั้งแต่เล็ก อยู่กันยังไม่พอปี ผมออกมายังไม่พอปี รักแกครับอยากให้แกอยู่ด้วย มีแกคนเดียวเนาะมันเกิดไปแล้วเนาะ
โดยหลังเกิดเหตุนะคะเจ้าอาวาสที่ขับรถชนก็
เข้ามาขอโทษนายนัตภงศ์แล้วก็บอกนะคะว่า
ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
ก็ให้เงินช่วยเหลือค่าทำศพมาหนึ่งหมื่นบาท
พอเสร็จพิธีศพแล้วก็จะดำเนินการเยียวยาครอบครัวต่อไปด้วย
ซึ่งศพของนางจันเพลค่ะแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลเมืองบุรีรำ
ชนสูตรเรียบร้อยแล้วแต่ว่าครอบครัวยังไม่ได้เดินทางมารับศพนะคะ
สำหรับเรื่องของคดีความตำรวจสพเมืองบุรีรำ
ก็แจ้งข้อหากับเจ้าอาวาสแล้วอะค่ะ
ในข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ก็อยู่ระหว่างสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ก็ถึงเป็นพระก็ต้องตรวจแล้วค่ะว่ามีการดื่มแอลกอฮอล์มีปริมาณแอลกอฮอล์มาหรือเปล่าถ้าเกิดว่า พบว่าแอลกอฮอล์เกินกว่ากฎหมายกำหนดก็ต้องมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมด้วย อืม อืม โอ้โห ค่ะก็ต้องถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนแหละ เรื่องของการขับรถของพระเนี่ยคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาถามกันเยอะดิฉันถามคุณภาคภูมิผู้เชี่ยวชาญเรื่องพระพุทธศาสนา คุณภาคภูมิบอกว่าคือในอดีตไม่ได้ไม่ได้มีรถขับไงก็ ไม่ได้บัญญัติ เอาไว้ว่าได้หรือไม่ได้ ดังนั้นนะปัจจุบันนี้ก็ต้องดูความ ใช่ ค่ะอืม ค่ะ อ่า ใช่ อ่า
เป็น ถ้าพระท่านจำเป็นจริงๆจะต้องขับรถอันนี้ก็ไม่ว่ากัน ต้องดูว่าจำเป็นขนาดไหนแต่ถ้า ขับแล้วมาเกิดอุบัติเหตุแล้วคนตายแบบนี้ มันก็ต้องว่ากันไปด้วยเรื่องของกฎหมายแล้วแหละ นะคะ ค่ะ อืมค่ะ อืม